มคบิน
เริ่มต้นยกที่หนึ่งของศึกชิงล้าน
คุณเอสเขาก็เป็นคนหนึ่งเลยที่เป็นคนที่ทานยาแก้ปวดเยอะมาก
แล้วอยู่มาวันหนึ่งร่างกายเขาขยับไม่ได้เลย
ผมหยุดเล่นลิเกมาสามสิบกว่าปีเกือบสี่สิบปี ค่ะ
ก็เลยมาขอสมัครเล่นตลก
มีคนเขาโทรมาบอกว่า
แต่งตัวอย่างนี้แล้วลูกไม่อายใครเหรอ
ลูกสาวก็โทรเข้ามาในรายการบอกว่า
หนูไม่อายหรอกพ่อคือฮีโร่
มีเวลาให้พี่บ้างไหม
จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม
ผมไปเอ็กซาเรย์ที่โรงพยาบาลศิริราช
เขาเอ็กซเรย์เจอที่ข้อสะโพกตรงนี้

กินยาชุดสเตียรอยด์ตกค้าง
รักที่ผ่านมา เคยคิดว่าฟ้าดินใจดำ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกาการแข่งขัน
นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

คนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และเพลงเก่งของคุณ
นะครับมาแล้วครับมาแล้วรายการในดวง

ที่พึ่งที่หวังนะครับของหลายๆคนเช่นกันนะครับรายการที่มอบแต่กำลังใจและสิ่งดีๆให้กับผู้ชมนั่นคือรายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันนะครับ
พบกับการประชันความแม่นยำในเรื่องของเนื้อเพลง

เพื่อจะชิงเงินล้านจากทางรายการของเรา

เริ่มต้นยกที่หนึ่งของศึกชิงล้านระหว่าง
นักสู้หนึ่งสมัยจากมุมแดง
คุณเอสหนุ่มนักสู้ที่แม้กายไม่เต็มร้อย
ขอหาทุนเพื่อพาพ่อกลับบ้านกับผู้ท้าชิง

คุณเฟิร์นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
หัวใจนี้ยอมพลีเพื่อลูกทั้งสาม
มาเริ่มประเดิมเพลงแรกกันเลยครับ

เป๊กอยากให้คู่นี้เขาจับมือกันก่อนเลยอะ
ประคับประคองเลยนะคู่นี้นะฮะ
ก็ขอต้อนรับนะครับคุณเอส
แล้วก็คุณเฟิร์นนะครับก็ขออนุญาตเรียกพี่เฟิร์นกันแล้วกัน
ทางด้านนี้นะครับครอบครัวของคุณเอสนะครับ
ก็มีคุณพ่อเฉลิมคุณแม่ระไม้แล้วก็ลูกสาวคนเล็กนะครับ
น้องบีเอ็มสวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่วนฝั่งพี่เฟิร์นนะคะวันนี้มากับลูกชายนะคะ
น้องกาฟิลลูกสาวนะคะนิวเยียแล้วก็คุณยายชูศรีนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
อันนี้เป็นคุณแม่ของ
ไม่ใช่ครับเป็นคนนับถือกัน
คนนับถือกัน คือรู้จักกันแล้วก็นับถือกัน
แกสงสารเด็กเลยมาเลี้ยงให้ ครับ มาช่วยเลี้ยงให้

วันนี้คุณพ่อเป็นไงบ้างคะแข็งแรงไหม
เหมือนเดิมครับยังไม่ดีขึ้นยังไม่มีเงินไปหาหมอ

ต้องรอต้องรอไปใช้สิทธิ์บัตรทองที่ที่ชัยภูมิ

ณวันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะให้พี่เฟิร์นร้องก่อน
ส่วนเรื่องราวของคุณเอสเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึง

คุณเฟิร์นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
หัวใจนี้ยอมพลีเพื่อลูกทั้งสาม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนากรนามสกุลทินโรจน์
ชื่อเล่นชื่อเฟิร์น อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
บ้านอยู่จังหวัดปทุมธานีครับผม

ที่อยู่ในวัยกำลังกินกำลังสน
ในขณะที่ตัวเขาเองอายุปลาเข้าไปห้าสิบเจ็ดปีแล้ว
ในอดีตพี่เฟิร์นเป็นพระเอกลิเกเก่า
ผู้ที่เคยโลดแล่นอยู่หลายเวที

แฟนผมน่าอายุน้อยกว่าและหน้าตาเขาดีเขาได้เป็นนางเอก

พระเอกรุ่นน้องรุ่นใหม่ๆเกี่ยวไปเกี่ยวมาไม่รู้ว่าเกี่ยวท่าไหนเขาได้กันจริงๆทีนี้พอเรารู้
มันเจ็บอะแล้วมันทรมานมากเพราะมีลูกกับเขาด้วย
ก็เลยคิดว่าถ้าเราจะพ้นจากตรงนี้ได้

จากนั้นเราก็เลยหันเหมาเล่นตลก
มาสมัครเล่นตลกอยู่คณะแรกเลยที่เล่น

ก็เล่นมามีคณะพี่ยาวพี่ยอด
นครนายก ดากี้ขี้เมา

ปีพอเศรษฐกิจไม่ดีงานตลกเล่นคาเฟ่ก็เริ่มไม่มี
ผมก็ต้องออกมาหาอาชีพ

คือเป็นหนี้เป็นสินเขาเยอะมาก
เมื่อการทำธุรกิจในแต่ละครั้ง

ทำให้พี่เฟิร์นตัดสินใจกลับมาเล่นลิเกอีกครั้ง
กิจวัตรประจำวันตอนนี้ผมก็กลับมาเล่นลิเก
ตอนเช้าตื่นประมาณหกโมงเช้า
ต้องปลุกลูกสองคนไปโรงเรียน
ผมได้ขับรถจากธัญบุรีคลองสิบมาที่นครปฐม

ผมก็ขับรถกลับไปที่บ้านที่คลองสิบธัญบุรีปทุมธานี
ผมก็ประมาณนอนประมาณตีสองตีสาม
พอนั่นเช้าหกโมงก็ต้องตื่นปลุกเขาแบบนี้ทุกวัน

ค่าน้ำมันรถจากธัญญามานครปฐมเนี่ยมันก็ห้าหกร้

มันก็ไม่เหลืออยู่แล้วเหลือสองร้อยก็ค่านมลูกบ้าง

เหนื่อยมากพูดตรงว่าเหนื่อยแล้วก็ท้อมาก
แต่มันต้องทำอะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำ
ก็อยู่ไม่ได้แล้วลูกจะกินอะไรเพราะลูกต้องกินนมด้วย
สิ่งที่พ่อคนหนึ่งทำทุกอย่างดิ้นรนทุกวิถีทาง
เพื่อให้ได้เงินมาแต่ละบาทด้วยความยากเย็น
ก็เพราะลูกสุดที่รัก
แต่เราห่วงว่าอายุเราเยอะแล้ว
ถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปเงี้ย เขาจะอยู่กันยังไง

คือพูดง่ายว่าขาก็เจ็บยืนมาก
บางทีเดินไม่ได้เป็นอาทิตย์ต้องถัดไป
แล้วทุกวันนี้คือต้องกินยาแก้ปวดหัวทุกวัน

กำลังใจที่สำคัญที่ทำให้พี่เฟิร์นลุกได้
แม้จะล้มไปสักกี่ครั้งก็คือ

พอเห็นพ่อมาหน้าตาไม่ดีเขาจะวิ่งมากอด
มากอดแล้วเขาจะบอกว่ารักป้านะสู้ๆ
เขาตื่นมาเนี่ยเขาจะถามว่า วันนี้เราหอมกันหรือยัง
คือตัวเองเนี่ยจะไม่กินไม่ใช้เลย
คือยังไงขอให้มีค่านมให้ลูก
แล้วสิ้นเดือนขอให้มีเงินจ่ายค่าของค่าดอกเขาเท่านั้นเอง
มาเอาใจช่วยพี่เฟิร์นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวลูกสาม
ที่ขึ้นมาจับไมค์ต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว
และแก้ปัญหาเรื่องหนี้สินกันนะครับ
ตอนนี้สิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือหนี้
ที่ผมได้ไปกู้เขามาทั้งหมดแสนสี่
แล้วผมต้องส่งดอกเดือนละ สี่พันสองร้อย เครียดครับเพราะว่า

ป๋าจะทำเพื่อลูกๆทุกคน สู้สู้ สู้ไหมลูก สู้ สู้ไหมสู้
ดูตามภาพเรื่องราวชีวิตแล้วเนี่ย ทานยาแก้ปวดเหมือนกันเลย
เฟิร์นคุณเอสเขาก็เป็นคนหนึ่งเลยที่เป็นคนที่ทานยาแก้ปวดเยอะมาก
แล้วอยู่มาวันหนึ่งร่างกายเขาขยับไม่ได้เลยแม้แต่นิ้วยังขยับไม่ได้
อันนี้คือดีขึ้นเยอะมากแล้วนะพี่ก็เป็นคนหนึ่งเลยที่ทานยาแก้ปวดมานานหรือยัง
มันเป็นเพราะเราคิดมากเมื่อก่อนเราไม่ใช่แบบนี้ เรามีทุกอย่างมีบ้านมีอะไรทุกอย่าง ค่ะ
แล้วมันหมดไปโดยที่ไม่เหลืออะไรเลย คือตอนนี้อายุเราเยอะ งานหลักเราก็ไม่มี ครับ
แล้วสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบคือชีวิตของเด็กอีกสามคน
คือได้คนโตนี่เขากลับมาจากโรงเรียนก็ช่วยดูน้องบ้าง แต่อย่างสองคนเนี่ยเขาต้องกินนมทุกวัน ครับ
แต่ผมจะขับช้าที่สุด คือใช่ครับ ค่ะให้มันประหยัด เพื่อประหยัดน้ำมัน
ไปกลับสามร้อยไปเล่นได้ห้าร้อยเหลือสอง
ซื้อนมให้ลูกแล้วก็แพมเพิร์ตยี่สิบห้าบาท ของของนิวเยียร์

ทำไมพี่ไม่หาลิเกเล่นแถวที่พี่อยู่ใกล้มันไม่มีหรือว่ายังไง
คือมันไม่มีด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ผมหยุดเล่นลิเกมาสามสิบกว่าปีเกือบสี่สิบปี
ตอนโควิดนี่คือผมเปิดร้านกิจการทำร้านสกรีน
เคสโทรศัพท์นาฬิกาเสื้อแก้วหมอนอะไรทุกอย่างทำหมด

แต่พอโควิดมามันทำอะไรไม่ได้เลย
สมัยก่อนก่อนที่พี่จะมาเป็นตลก

ก็ที่อย่างที่บอกครับคือมีแฟน
แล้วเราก็หัดให้แฟนเล่นลิเกด้วย
เราก็เริ่มให้เขาเป็นนางเอกเขาก็หน้าตาดี

แล้วก็ให้เขาเล่นคู่กับคนอื่นที่เป็นพระเอกด้วย

บางทีงานบางงานเราไม่ได้ไป

ก็ไปเจอแทนเทวินนักจัดรายการวิทยุ

พี่ยาก็หาตัว พี่ยาก็บอกงั้นมาเลยก็

เขาให้แต่งตัวผู้หญิงทุกคนเล่นมุกหมอนวด ค่ะ

แต่งหน้าสวยพอใส่วิกก็สวยเลย
เขาก็ลงมติบอกว่าเอ้ยผมชื่อแขก
มาจัดรายการวิทยุกับพี่ยาวมีคนเขาโทรมาบอกว่า
แต่งตัวอย่างนี้แล้วลูกไม่อายใครเหรอ
ลูกสาวก็โทรเข้ามาในรายการบอกว่า

มารายการของเรานะครับร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
ต้องการเงินทุนเท่าไหร่ครับ

ตอนนี้ส่งดอกก็เดือนละ สี่พันสองค่ะ

ตอนนี้เรามาเริ่มการแข่งขันกันก่อน

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทของพี่เฟิร์นมาเลยครับ

พอลองจีบนางเอกอะไรอย่างนี้
คือเจอนางเอกร้องขอเวลาอะไรอย่างนี้
แต่อย่างว่าลิเกก็คือร้องกับละนาด

เอาละครับ เราก็มีตัวช่วยให้นะครับพี่เฟิร์น
เรามีตัวช่วยให้ทุกคนเลยนะครับที่มาเป็นนักสู้ของเรา
เราให้สามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้าน
แล้วในยกที่หนึ่งนี้เฟิร์นครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช้ครับ

ขอ
ให้โชคดีนะครับในยกที่หนึ่งนี้นะครับขอเนื้อเพลงให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่หนึ่งเพลงมาครับ
ขอเวลาสามนาที บอกกับพี่ตรงไปตรงมา
น้องรักใครอยู่
เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่า
น้องรู้ไหมน้อ
พี่รอเวลา
รอวันขวัญตาวางรัก
จะขอสมัครเป็นแฟนฝันตา
จะขอสมัครเป็นแฟนฝันตา

ให้พี่บ้างไหม

หลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป

มีความรัก
หรือมีงานหนัก
อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้
ถ้ากวนใจน้อง
ต้องขออภัย
รอวันขวัญใจ ว่างจริงๆ
วันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา
วันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา
มีเวลาให้พี่ปีไหน จะมีเวลาให้พี่ปีไหน
โททำไม น้องทำเมินหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป
หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้
ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย
รอวันขวัญใจ ว่างจริงๆวันนี้จะนิ่ง
กวนขวัญตาวันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา
มีเวลาให้พี่ปีไหน
จะมีเวลาให้พี่ปีไหน

เยอะไปหมด นะฮะสนุกสนานนะฮะเพลงของ สนุกนะ
รอวันเธอว่างนะครับจากคุณเฟิร์น
ก็แหม่ร้องเรียกว่าเสียงดังฟังชัดเลยนะ
เฟิร์นมีตรงไหนแบบแอบตกกระใจไหมคะ
หรือว่าน่าจะถูกหมดทุกคำไหมพี่เฟิร์น คือน่าจะน่าจะทุกคำอะครับ
ผ่านไปแบบสบายสบายช่วงหน้าไปเอาใจช่วยคุณเอสนักสู้หนึ่งสมัยกันต่อเลยครับ

คุณเอสหนุ่มนักสู้ที่แม้กายไม่เต็มร้อยขอหาทุนเพื่อพาพ่อกลับบ้าน
เป็นไงครับดูพี่เฟิร์นเขาร้องไปแล้ว
สุดยอดสุดยอดครับ ส่วนตัวเคยเจอกันเคย นะฮะ

แต่ก่อนผมเชียร์ลำวงก็เคยเจอพี่เขา
อ๋อเหรออยู่เส้นทางเดียวกันนะฮะ
คุณเอสก่อนที่จะเป็นอย่างนี้ก็ปกติดีเป็นนักกีฬาด้วย
เป็นนักฟุตบอลเป็นนักมวย
พลิกจากกีฬาชกมวยมาเป็นกีฬาฟุตบอลได้ไงฮะ
กีฬาฟุตบอลเนี่ยก็คือผมได้ไปทำงานที่อบตที่บ้าน
แล้วมีวันหนึ่งเขามีกีฬาอบต.
อบตแข่งกับอบตอื่นอะไรอย่างนี้
ผมเป็นผู้รักษาประตูครับ
ก็คือวันนั้นผมกระโดดขึ้นรับบอลอย่างนี้ครับ

ลงแบบปุ๊บขาเนี่ยมันย่อตรงนี้ครับ
ย่อปุ๊บลงไปแล้วก็นอนนอนลงไปเลย
หลังจากนั้นมามันก็ปวดปวดอยู่ตรงนี้
ปวดแบบไม่อยากไปหาหมอปวดแบบแค่นี้
ไม่ต้องไปหาหมอหรอก ซื้อยากินเองก็ได้

ยาแก้ปวดแก้อักเสบคลายเส้น
กินทุกวัน กินทุกวัน กี่ปี ก็กิน

ในสิบปีมาเนี่ยไม่ได้ไปหาหมอเลย
ไปหาหมอครับก็ให้หมอดูหมอก็บอกไม่เป็นอะไร
เอ็กซเรย์เท่าไหร่ก็บอกไม่เป็นอะไร ไม่เห็นไม่เห็นไม่มีครับ ไม่เห็นว่าหักฉีก
แต่ว่ามันเหมือนแบบมันแป๊ดอยู่อย่างเงี้ยมันเดินต้องกระเพกอะไร เงี้ย อ่า
คือไปหาหมอเท่าไหร่ก็หาไม่หาย

แล้วมันจนไม่ไหวจริงแล้วต้องแบบ
ผมเคยแบบนอนแบบจะลุกจากเตียงลุกไม่ได้คือต้องกระดึ๊บเหมือนงูเคยเห็นงูไหมฮะ
คือแขนเลื้อยไปเลื้อยอย่างนี้นอนแล้วคือมันไปได้แค่เนี้ย
คุณผู้ชมใครที่กำลังทานยาชุดอยู่ฟังนะคะนี่คือสาระประโยชน์นะคะ
ผ่านมาประมาณแปดถึงเก้าปี

ปวดแบบปวดปวดจนแบบผม ทำอะไรไม่ได้เลยครับ

เขาเอ็กซเรย์เจอที่ข้อสะโพกตรงนี้

ข้อสะโพกของเราจะเป็นอย่างนี้ มันกร่อนหมดเลย ค่ะ
ร่อน กระดูกผุ ผุผุเลยครับ

กินยาชุดสเตียลอยตกค้าง

เนี่ยยืดตัวไม่ขึ้น

รักษาแพงนะข้างละประมาณสามแสนกว่า

กลับไปไปอยู่บ้านก่อนสักพัก

เขาส่งตัวผมไปต่อที่โรงพยาบาลชายภูมิ

บอกชื่ออะไรหมอใหญ่อ่า

อาจารย์เป็นหมอชำนาญด้านนี้เลย

สะโพกชิดต้องผ่าอย่างเดียว ตักเดินไม่ได้เลยนะฮะ ค่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้นรถเนี่ยต้องหามห้าคน ณตอนนี้คือผ่าแล้วเรียบร้อย
จึงกลับมาเดินได้บ้างอย่างที่เห็นอันนี้คือเรียบร้อยทั้งสองข้าง
ร้อยครับผ่าเรียบร้อยสอง คุณหมอบอกไหมคะว่าเรามีแนวโน้มที่จะขยับร่างกายได้ดีกว่านี้ขึ้นเรื่อย
หรือว่าประมาณนี้ก็คือดีที่สุดแล้ว คือ หมอว่าดีผมก็ว่าดีนะครับ
ไม่ปวดเลยตรงนี้ไม่ปวดเลยแต่ว่ามันมันไปลงที่ข้อเท้า
ไปลงที่ฝาดเท้าตรงนี้ครับเดินมากมันเจ็บมันข้อเท้าเส้นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วก็ขึ้นมามือมือกำไม่ได้อย่างเงี้ยคือมือนะตอนนี้ยังกำไม่ได้
ไม่ได้ครับกำได้แค่เนี้ยนี่คือผลจากยาชุดที่เรากินต่อเนื่อง
ใช่ครับ นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดว่า
เดี๋ยวจะไปซื้อยาชุดมาทานเพื่อบรรเทาปวดในการทำงานหนักระหว่างวัน
ดูคุณเอสเป็นตัวอย่างนะคะ คุณคะยิ่งทานต่อเนื่องยิ่งแย่นะคะ ครับ
เพราะฉะนั้นไปหาหมอดีกว่านะคะถ้าเป็นอะไรนะคะ
ยังโชคดีอยู่บ้างนะครับที่ยังกลับมาเป็นแบบนี้ได้
ไปหาหมอทันการได้เจอคุณหมอเก่งเก่งนะครับผมว่าถ้าปล่อยไปเรื่อยเนี่ย
กายภาพไปเรื่อยเนี่ยก็คงจะดี นะครับ น่าจะดีขึ้น
ว่าณตอนนี้นะคะคุณเอสเป็นความหวังของพ่อของแม่นะ
ของครอบครัวเพราะว่าคุณพ่อเองก็ไม่สบายคุณแม่เองก็โอ้โห
สุขภาพไม่ดีเลยนะแล้วยังมีลูกด้วยวันนี้ค่ะอยู่บนเวทีของเรา
ครั้งที่แล้วสะสมเงินทุนไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทวันนี้ค่ะ
ร่วมกันสะสมคู่กับพี่เฟิร์นต่อนะครับดูซิว่าจะไปได้ถึงยกไหนนะครับ
แต่ก่อนที่จะเข้าการแข่งขันก็เป็นธรรมเนียมครับก็บอกกับคุณผู้ชมทางบ้านเลยนะครับ
ว่าคุณเอสมารายการของเราต้องการเงินทุนจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ
ประมาณสักหนึ่งแสนครับผมหนึ่งแสนบาทเพื่อที่จะ พาคุณพ่อกลับไปอยู่บ้าน
ไปรักษาตัวที่บ้านครับผม สักคืน นะครับ เอาละครับนั่นก็เป็นเป้าหมายของนักสู้ชิงล้านของเรานะครับคุณเอส
วันนี้ก็มาเริ่มต้นกันนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรนะครับยกที่หนึ่งเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทของคุณเอส

เอาละครับ นี่เป็นอินโทรในยกที่หนึ่งของคุณเอสนะครับรู้จักไหมครับ

ก็ยากนะพูดถึง ว่ายากยากแต่ก็พอได้อยู่ครับ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริง

ตลอดทั้งการชิงล้านของคุณเฟิร์นแล้วก็คุณเอสนะครับ
ยกที่หนึ่งนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลงมาครับ
บ่เสียใจ เลย ที่เคย อกหัก เมื่อได้มารู้จัก คนเป็น ตาหักคือเจ้า
อายเคยเสียใจ จนต้องอาศัยน้ำเมา โอกหักจากคนรักเก่า หลายคราวก่อนหาเจ้าเจอ
บ่สวยเลิศเลอ แต่มีน้ำใจ
ให้เกียรติมาเอาใจใส่ ผู้ชายโลโสดหน้าเซอ คนจนมอสอเจ้ายังคนหาความหล่อเจอ
และเจ็บจากคราวรักเกอ เธอเอารักแท้ เป็นยา
รักที่ผ่านมาเคยคิดว่าฟ้าดินใจดำ
แท้จริงคือฟ้าแนะนำให้อายช้ำรอคนใช้ กว่า
ที่เที่ยวอกหัก เพราะอ้ายใจร้อนรักก่อนเวลา

รักที่
ผ่านมา เคยคิดว่าฟ้าดินใจดำ
แท้จริงคือฟ้าแนะนำให้อายช้ำรอคนใช้ กว่า
ที่เที่ยวอกหัก เพราะอายใจร้อนรักก่อนเว
ลา มารู้สึก เริ่มเข้าใจฟ้า
เมื่อถูกสายตาเจ้าคอยเท คแค
อ้ายเก็บฮักแท้ มาคอยดูแลแผล เก่า
หันหลังลาขวดเหล้า เจ็บเหงา ก็เอารักแก
แต่ที่ยังกังวลฝากให้หน้ามนเจ้าช่วยดูแล

จากก้นบึ้งของหัวใจเลยนะฮะ ร้องเต็มเสียงดี มากเลยแล้วก็ นะฮะ โอ้ โหนะครับน้องมากับคำว่าใช่นะครับ ไหมไทยใจตะวันนะครับคุณเอสร้องจบลงไปแล้วนะครับก็เป็นอันว่า เนาะร้องเพลงดีมากเลย นี่ขนาดแรงไม่ค่อยมีนะฮะพลังไม่ค่อยมี นะฮะ ค่ะ
ยกที่หนึ่งนี่ร้องครบไปแล้วทั้งสองท่านขอเชิญคุณ

เพลงดีมานานแล้วพอรู้จักกัน
เจอกันมาก่อนจำได้ไหมมาเจอกันวันนี้พี่เฟิร์น

เรียกว่าได้ว่าเป็นนักสู้ทั้งคู่นะฮะ
ขอให้ผ่านพ้นไปได้นะในเพลงแรกด้วยกันตรงนี้นะฮะ
ยกที่หนึ่งนี้คุณเอสก็เจอเพลงยากไม่แพ้กัน
แต่ก็สามารถร้องจนจบเพลงโดยไม่มีสะดุดในเพลง
น้องมากับคำว่าใช่แต่เนื้อเพลงจะใช่
ถูกต้องหมดทุกคำหรือไม่
มาฟังผลกันต่อในช่วงหน้าครับ

มีเวลาให้พี่บ้างไหม
จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม
รักที่ผ่านมา
เคยคิดว่าฟ้าดินใจดำ
มาดูกันนะครับในยกนี้ครับจะเป็นอย่างไรนะฮะ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
พี่เฟิร์นและคุณเอสนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
วันนี้ความฝันความหวังหนึ่งเดียวของผม
คืออยากมีเงินสักก้อนหนึ่งพาพ่อกับแม่กลับไปอยู่บ้าน

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน
ชื่นใจค่ะยินดีกับทั้งคู่นะคะ

ยกที่หนึ่งนี้ผ่านไปด้วยดีนะครับ
ยังไม่มีใครใช้ตัวช่วยเลย

นะต้องให้ลงไปนั่งก่อนนะคะ
คุณเฟิร์นพ่อเลี้ยงเดี่ยวหัวใจนี้ยอมพลีเพื่อลูกทั้งสาม
พี่เฟิร์นเองก็ต้องระวังนะเนี่ยยาแก้ปวดนะอันตรายมาก

เรามาเริ่มกันยกที่สองต่อเลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
เครื่องกำลังเริ่มร้อนจุดติดกันแล้วนะครับ
ยกที่สองนี้ก็เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับพี่เฟิร์น
อินโทร ยกที่สองของพี่เฟิร์นมาเลยครับ
จังหวะเนิบมานิดหนึ่งเพลงนี้เพลงอะไรคะพี่เฟิร์น

เนื้อแปลง เปลี่ยนเปลี่ยนไปบ้างแต่ก็พยายามพยายาม
ถ้าไม่แม่นอย่าลืมนะคะตัวช่วยมีนะคะครับผม

ใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เมียน้อยขอให้โชคดีนะครับพี่เฟิร์น ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสม ครับผม
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย
งเข้าใจ พี่ไม่
ค่อยมีเวลา
แต่ว่าเวลาไม่มี

ลำพึงคิดถึงเมียน้อย ใช่ทิ้งให้คอยเห็นใจพี่หน่อยคนดี
การงานที่ทำวันว่างไม่เคยจะมี ใช่พี่หลบหนี ไปมีเมียอื่นมาแทน
วันอาทิตย์ ออฟฟิศพี่ปิดตีสอง วันจันทร์พี่ต้องตามท่านรองไปที่บางแสน
อังคารวันพุธวันพฤหัสมีนัดผู้แทนวันศุกร์อยู่กำแพงแสนวันเสาร์ผู้แทนประชุมส
พา
โปรดจงปราณีพี่เถิดเมียน้อย ให้น้องจงคอยไม่นานพี่จะมาหา
แม้นยามว่างงาน จะมันมาเยี่ยมการดา หากมีเวลา จะมาหอมแก้มทุกคืน
โปรดจงปรานีพี่เถิดเมียน้อย ให้น้องจงคอย
ไม่นานพี่จะมาหา แม้นยามว่างงาน จะมันมาเยี่ยมการดา
หากมีเวลาจะมาหอมแก้มทุกคืน

อย่างที่บอกเราต้องการเนื้อเพลงคำเดียว
ครับ ครับ ใจหายแวบ ก็ไม่ได้เลย คำเดียวก็ถือว่าผิดเลย
ครับผม นะครับ ไม่แน่นะแต่มีความไม่แน่อยู่นะเหมือนงับทันนะ ครับผม
ความหวังยังอยู่นะคะต้องไปลุ้นกันต่อคราวหน้า
คราวหน้านะครับต้องมาฟังคุณเอสร้องในยกที่สองให้เรียบร้อยก่อน
แล้วก็ทำการเฉลยไปพร้อมกันดูสิว่าคู่นี้นะครับ
คุณเอสกับพี่เฟิร์นของเราจะไปได้ถึงฝั่งฝันหรือไม่นะครับ
ในรายการนี้รายการเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
นาฬิกาตรงทั้งสองวันครับเสาร์และอาทิตย์
ค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้ากำลังใจดีทุกอย่างดีหมดค่ะ
เพราะฉะนั้นดูอะไรดีกันต่อเลยนะคะกับเกมต่อชีวิตค่ะ

ครับแล้วกลับมาพบกับพวกเราใหม่ได้ในคราวหน้านะครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
เวลาไปหาเมียน้อย เอาแล้วครับในยกนี้คุณเฟิร์น
ท้าชิงเหมือนจะมีแผลในการร้อง
ทำเอากองเชียร์ใจไม่ดี
วันนี้เราพักกันก่อน
ครั้งหน้าเป็นทีของคุณเอส
ที่ได้จับไมค์ขึ้นมาร้องบ้าง
ยกที่สองจะผ่านไปได้ด้วยดีหรือไม่
กลับมาเอาใจช่วยพวกเขากันต่อครั้งหน้าครับ

คือมั่นใจแต่ทีนี้ว่าจะมีตะเลิดไปนิดแต่กลับมาทันอะไรอย่างเงี้ย

มันเป็นเพลงสมัยพี่ตั้งแต่เราเจอกันนู่นหรือมั้งที่พี่ร้องแต่เคยร้อง
ตลกแล้วมาร้องกันในตลก มันเคยร้องเล่นตลกมากมันเลยติด หลายปีแล้วนะเราไม่เจอกันแต่ว่าปีนี้มาเจอกันเหมือนจะเป็นบุพเพพี่ สู้ๆนะ สู้ๆเช่นกันพี่ สู้ครับ ได้ สู้ ครับผมสู้ครับ สู้ครับ วันนี้จริงๆคุณแม่เนี่ยก็ทราบมาว่าก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกัน แต่ก็ ครับ
เคยร้องเล่นตลกมาก
ทำงานอยู่ไหม ขึ้นขายของบนรถจ้ะ ก็ยังต้องปีนขึ้นลงบนรถกระบะเพื่อขายของอยู่ณตอนนี้ใครเป็นหัวหน้าครอบครัวใครเป็นคนหาเงินหลัก
ถ้าเกิดคุณพ่อเกิดกลับไปขับรถไม่ได้จริงๆแล้วไม่ไหวแล้ว นั่นก็ หมายความว่าบนเวทีนี้เป็นความหวังสุดท้ายของครอบครัวนี้แล้ว ที่จะมีทางออกเพื่อจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัด ยังครับครับ ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจ อาวรณ์ถึงตอนแม่นั้น ลำเค็ญ นักสู้ตัวจิ๋วที่พร้อมสร้างรอยยิ้มให้กับทุก
หนูจะตื่นตีสามสี่สิบห้าไปช่วยแม่ขายผัก
จากนั้นกลับมาก็เตรียมพร้อมไปจัดรายการวิทยุค่ะ
ถึงเที่ยงหนูก็กลับบ้านมาช่วยแม่ทำงานในบ้านค่ะ
หนูอยากได้เงินมาช่วยพ่อใช้หนี้ค่ะห้าแสนบาทค่ะ
พี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไว้เมื่อต้นปีถ้าคุณพี่รวย